เห็นรางวัลนี้ตั้งอยู่กับเรามาตลอดทั้งรายการแล้ว

โดยไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะได้รับรางวัลสถานีโทรทัศน์
เทคนิคในการนำเสนอข่าวยอดเยี่ยมแห่งปี
เทคนิคเรามีเยอะนะสำหรับไทยรัฐทีวีของเรา
เทคนิคทางด้านของกราฟิกต่าง
แล้วก็เทคนิคในการนำเสนอข่าวที่จะเป็นอรรถรส
ให้คุณผู้ชมได้สนใจข่าวมากขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมเห็นรางวัลแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
เมื่อคืนที่ผ่านมาของการรับรางวัลค่ะ

ครับผมและต้องขอเรียนเชิญกล่าว
โอ้โหเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนอันทรงเกียรติของคนทีวีเลยนะคะ

ไทยรัฐทีวีของเราคว้ารางวัลนี้
คุณสืบสกุลเป็นตัวแทนขึ้นไปรับคือรางวัลสถานีโทรทัศน์
ทางด้านเทคนิคในการนำเสนอข่าวยอดเยี่ยม

คือเป็นรางวัลที่เขาประกาศเป็นรางวัลแรกเลยนะ
สำหรับรางวัลสถานีโทรทัศน์ต่างนะครับ
แล้วก็ขอบคุณประชาชนด้วยขอบคุณคณะกรรมการนะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความยึดมั่นในการทำหน้าที่ของไทยรัฐทีวีนะ
ในการที่จะนำเสนอสาระข่าวสารต่าง

แล้วก็ให้คุณผู้ชมสนใจข่าวสารมากยิ่งขึ้น

ในฐานะตัวแทนของไทยรัฐทีวีแล้วก็ยังมีนี่

แล้วก็หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าเกาหลีเนี่ยนะ

คือคุณคุปตนันเขาก็อยู่กับเรื่องของเทคนิคการนำเสนอข่าวนะ
ใช่สำคัญมากเวลาเขาพยากรอากาศ
ก็จะมีกราฟิกมีเทคโนโลยีต่างทำให้เราเห็นภาพชัดเจน

เขาจะหลายอาชีพเลยเปลี่ยนฉากกันทุกวันเลย

เรื่องนี้ก็ต้องพูดไปถึงทีมงานด้านเทคนิค

ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่เลยนะคุณนะครับ
ฟังเสียงที่พวกผมให้สัมภาษณ์กันหน่อยฮะ
การนำเสนอข่าวสารต้องขึ้นอยู่กับคนเบื้องหลังด้วย

ถือว่าเป็นผู้ที่ทำงานเต็มที่นะครับ
แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ในการที่จะทำสิ่งดีในการเสนอข่าว
ให้ผู้ชมได้รับอรรถรสในการรับชมข่าวมากยิ่งขึ้นนะครับ
รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ให้เราพัฒนาผลงานที่ดี
แล้วก็ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปในอนาคต
ครับก็ขอขอบคุณหน่วยงานด้วย

ขอบคุณผู้ชมนะฮะที่ไลน์หน้าจอมาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะครับ